ที่ตอนนี้ขอพ่วงอีกหนึ่งตำแหน่ง
นั่นก็คือโคศกประจำแก๊งเฟอร์บี้
พูดทุกเรื่องจริงไม่ใช่อะไรเห็นใจเธอใครก็ไปถามกับเธอ
ก็เพราะว่าเธอเนี่ยมีความผูกพันสนิทสนมกับบรรดานางเอกแก๊งเฟอร์บี้
ไงก็เลยต้องออกมาตอบข้อสักถามกับนักข่าวสักหน่อยนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มันมีเพจดัง

ซึ่งหลายคนพอเห็นแบบนี้ก็พุ่งเป้าไปที่งานวิวาฟ้าแลบ
เหล่าบรรดานางเอกชื่อดัง
ซึ่งก็รวมไปถึงคู่ของแมทพิรณีและ

คิดว่าคงไม่ใช่เร็วๆนี้ตามข่าวลือนะคะ จริงเหรอไม่ทราบเลยจริงๆ ไม่รู้ ไม่ได้โกหกนะแต่แบบไม่มีใครเคยบอกเราเลยอะต้องบอกว่าพี่น้องบ้านนี้เขาไม่
ด้วยกันอะ คนนึงไปเขาใหญ่คนนึงอยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแล้วพี่ยิ่งพี่สงกรานต์อะเขาโตเมืองนอก พี่ผาจะสนิทกับพี่สาวซะมากกว่าก็เลยจะรู้เรื่องพี่สาวมากกว่าเรื่องของพี่ชายก็ต้องแล้วแต่เขาถ้าเขา happy ใช่ไหมคะ ก็ก็เป็นเรื่องของเขา ก็ตกใจตอนนี้แหละ อืมอืมเออ แต่ถ้ามีข่าวดีจริงเราไม่ตกใจไหมคะ ยังหรอกมั้งยังหรอกมั้ง ไม่แน่นอนค่ะ เราไม่ใส่ฟ้าแลบเนาะ
ต้องมีการบอกกล่าวกันก่อน เออน่าจะยังหรอกนะให้เพื่อนมาตอบแบบนี้เพื่อนก็ต้องเหงื่อตกแหละตอบผิดตอบพลาดไป

งกรานและแมทยังดีอยู่ที่สำคัญ
อย่าไปเม้นอะไรต้องระมัดระวังนิดนึง

อย่าไปเม้นแรงนะคะถ้าตังค์คุณไม่มากพอนะ